นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยตีห้าห้าสิบสามอีกแป๊บเดียว
หกโมงตรงหยิบมือถือขึ้นมาใครที่พลาด
โครงการเราคนละครึ่งรอบผ่านมาเก็บตกรอบนี้
หกโมงเช้าของวันนี้เป็นต้นไป หนึ่งล้านสามแสนสิทธิ์นะฮะใช่ค่ะ
แต่ว่าลงไว้ก่อนแล้วกันนะฮะกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียน
นะฮะหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสิทธิ์เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมง
เป็นต้นไปอีกแป๊บเดียวนะฮะจะเปิดแล้วนะครับอีกหกนาทีแล้ว
นะฮะจนกว่าจะครบจำนวนนะฮะคนที่สามารถผ่านด่าน
เขาใช้ว่าผ่านด่านนะเพราะว่าเหมือนการผจญภัยทีเดียวกัน
ลมแบบนี้เนี่ยนะคนที่สามารถผ่านด่านไปได้รอบนี้
จะเริ่มใช้จ่ายนะฮะเงินที่เข้าในแอปให้ได้เนี่ย
ไม่ว่าเป็นสินค้าค่าอาหารต่างผ่านแอปเป๋าตุงนะฮะ
สามพันห้าร้อย บาทนะฮะเขาจ่ายให้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม
เริ่มใช้ได้ ยี่สิบห้า มกราคมนี้แต่ย้ำว่าต้องใช้ให้หมด
ภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับโดยสิทธิลงทะเบียนในรอบนี้
เหลือจากโครงการเฟสแรก สี่แสนสามหมื่น สิทธิ์นะฮะนำมาจากเฟสสองอีก เก้าแสนหนึ่งหมื่น สิทธิ์
แบ่งเป็นผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ สี่แสนเก้าหมื่น สิทธิ์
แล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตามกำหนด สิบสี่ วันจำนวน สี่แสนสองหมื่น สิทธิ์
รวมที่เหลืออยู่เนี่ยสามารถรับรอบตกค้างได้อีกเนี่ย
หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสิทธิ์ย้ำว่าใครได้แล้ว
เริ่มใช้ ยี่สิบห้า มกราคมต้องให้หมดภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้น นะครับ ค่ะ เอออ่า
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะส่วนคนที่บอกว่าไปลงทะเบียนเฟสสองแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันก็สามารถมาลงทะเบียนรอบนี้ได้ด้วยนะคะ